เห็นโพสต์ของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่เธอเป็นแม่

แล้วก็โพสต์ถามผู้คนในโลกออนไลน์บอกว่าลูกชายของเธอเนี่ยอายุสิบขวบ
วิ่งเล่นอยู่ที่โรงเรียนก็วิ่งอยู่แถวแถวเสาไฟฟ้า

อยู่ดีถูกไฟดูดเสียชีวิต
เธอจะสามารถ เอาผิดกับใครอะไรยังไงได้บ้างหรือไม่
เพราะความรับผิดชอบที่ออกมาเนี่ย คือเธอไม่ได้ต้องการเงินทองอะไรหรอก

แต่ความรับผิดชอบที่ออกมาเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าชีวิตลูกของเธอแทบไม่มีความหมาย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปดูเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเด็กวัยสิบขวบถึงเสียชีวิตจากการวิ่งเล่นในโรงเรียนได้

เดี๋ยวท่านฟังนะครับจะได้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกฝ่ายด้วย
วันนี้เราไปคุยกับแม่ของน้องที่เสียชีวิต
อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดรัชบุรีนะครับ ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณแม่ชื่อนางสาวสมนดวงเพชรแสงนะครับ
อายุสิบขวบต้องเสียชีวิตนะครับซึ่งเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุลูกชายวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนสี่คน อยู่ที่สนามเด็กเล่นที่โรงเรียน
หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะฮะวันนั้นฝนตกแต่ฝนหยุดแล้ว
ทั้งหมดวิ่งมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุที่เป็นเสาไฟฟ้าแล้วก็มีสายดินติดอยู่ที่เสาด้วย
ส่วนที่พื้นเนี่ยเป็นพื้นปูนมันก็เปียกน้ำนั่นแหละ
ลูกของเธอวิ่งอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าสักประมาณหนึ่งเมตร
แล้วอยู่ลูกชายก็ล้มลงไปนอนกับพื้นเพราะถูกไฟดูด
มีนักเรียนชายมสองที่อยู่ในโรงยิมเห็นก็วิ่งเข้าไปช่วยเข้าไปจับตัวก็ถูกไฟดูดเหมือนกัน
แต่ว่ากระแสมันไม่แรงมากนักเรียนมสองคนนี้ก็สามารถช่วยดึงลูกชายออกมาจากจุดเกิดเหตุได้
แล้วก็รีบวิ่งไปตามครูมาช่วยเหลือ ซึ่งแม่บอกว่าหลังเกิดเหตุนะครับ ลูกชายก็เสียชีวิต
แต่ทางโรงเรียน มาช่วยเหลือมาเยียวยามาดูแลเนี่ยก็คือมาช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาลกับการจัดงานศพให้เงินมาสามหมื่นบาท
ลูกชายเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล แล้วก็เสียชีวิต โรงเรียนเขาก็มาดูแลเรื่องงานศพให้นะ
แต่ระหว่างงานศพลูกชายเนี่ยที่ได้พูดคุยกับผู้บริหารของโรงเรียน
ทางโรงเรียนบอกว่า เดี๋ยวหลังเสร็จงานค่อยมาคุยกันนะ เรื่องการชดเชยเยียวยาอะไรต่างนานา
จนกระทั่งเผาศพลูกชายเสร็จไปแล้ว ผู้บริหารโรงเรียนก็เงียบ เงียบหายไปเลยไม่ติดต่อมาเลย
บอกว่าอยากให้ทางโรงเรียนมาแสดงความรับผิดชอบมาชดใช้เยียวยา
เพราะไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับลูกชาย
ก่อนหน้าที่ลูกชายจะถูกไฟดูดจนเสียชีวิต ก็เคยมีเด็กในโรงเรียนถูกไฟดูดมาก่อน ซึ่ง
การนัดหมายจากตำรวจเพื่อเข้าแจ้งความ

ก่อนที่หน้าที่ลูกหนูจะโดนเนี่ย

มันเป็นเหตุที่สามารถป้องกันได้ค่ะ

เสาไฟต้นนี้มันไม่ควรจะมีอยู่นะบริเวณนั้น

แล้วเท่าที่คุยคุยกับตอนที่เกิดเหตุ

ทำสายลอยผ่านหรือว่าอะไรที่เขาสามารถแก้ไขได้

แต่ทีนี้เราตัวเราเอง

ว่ามันจะมาเกิดกับลูกเราอะเนอะ
ระหว่างที่เขาอยู่โรงพยาบาล
โรงเรียนเขาก็ช่วยเหลือในเบื้องต้น

เขาใช้สิทธิ์พื้นฐานในการรักษา

แต่เขาก็มีแค่ให้เงินหนูมาหนึ่งหมื่นบาท

เขาก็จัดงานศพ

ที่เป็นการแบบดูแลเบื้องต้นนะคะ

เดี๋ยวเรื่องที่เหลือการเยียวยา

หลังจากงานเสร็จค่อยคุยกัน

พอเผาเสร็จก็เงียบ

เนี่ยครบอาทิตย์หนึ่งไม่ติดต่อกลับมาเลยหรือว่า

เรื่องของจุดเสาไฟฟ้าที่คุณแม่บอกเนี่ย

อันนี้มันเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงจริง
เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนฝนตกบ่อยด้วยนะครับ
ทีนี้เราก็ไปถามทางโรงเรียนหน่อย

ได้เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของเด็กที่ถูกไฟ
แล้วก็เสียชีวิตแล้วมอบเงินช่วยเหลือให้กับแม่ของเด็กไปหนึ่งหมื่นบาท
จนกระทั่งเด็กเสียชีวิต ก็ไปช่วยเหลือเรื่องการจัดงานศพ
หลังเกิดเหตุก็ไปตรวจสอบในจุดที่เด็กถูกไฟดูด ค่ะ
ทางโรงเรียนบอกว่าตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับที่เป็นเสาอยู่เนี่ยนะ
อ่าแล้วเป็นจุดที่เด็กเขาวิ่งเล่นด้วยเนี่ยนะครับ ไม่พบว่ามีกระแสไฟฟ้ารั่วนะ
ไม่มีไฟฟ้ารั่วที่เสาต้นที่เกิดเหตุเลยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเด็กถึงถูกไฟดูดไฟช็อตได้
ทางโรงเรียนบอกว่า ถูกไฟดูดไฟช็อตอยู่เพียงคนเดียว
ทำไมเพื่อนเด็กที่วิ่งเล่นด้วยกันถึงไม่เป็นอะไร แล้วอีกอย่างที่โรงเรียนก็มีตัวตัดกระแสไฟฟ้า
หากไฟรั่วจริงเบรกเกอร์ก็ต้องตัดไฟ แต่ไม่เป็นไรเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้น
เดี๋ยวทางโรงเรียนจะตรวจสอบจะเช็คเสาไฟฟ้าแล้วก็สายไฟให้บ่อยครั้งขึ้น

เราก็ไม่ได้ว่าเป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนจะให้เกิดขึ้นนะคะถือว่าเป็นอุบัติเหตุ
ในส่วนที่เราดูแลเบื้องต้นในครั้งแรกนะคะสำหรับค่ารักษาพยาบาลเนี่ย
โรงเรียนดูแลมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันแรกพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย
ทางโรงเรียนเนี่ยคุณแม่เขาร้องขอมาว่าให้ทางโรงเรียนเนี่ย
เป็นคนจัดงานศพให้กับเขาได้ไหมซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยจัดงานศพให้เขาโดยที่
ทางผู้ปกครองไม่ได้จ่ายเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะจนกระทั่งวันเผา
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนบาท
สำหรับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้สำหรับจัดค่างานศพนะคะ

คือในเบื้องต้นตอนแรกเราก็สงสัยนะครับว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ
ตอนนี้ก็เลยปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางด้านไฟฟ้า
นะครับนะตรงจุดนั้นแต่วันนั้นที่

ข้อสมมติฐานครั้งแรกเลยที่ที่คิดก็คือว่าทำไมเบคเกอร์เราไม่ตัด
ก็เลยไล่หาสาเหตุกันว่าเอ๊ะกระแสไฟจากนิวตอนหรืออะไรนะ
มันลงกาวหรือเปล่าตัวนี้มันก็ไม่มีนะครับ
ตอนนั้นนะครับที่ที่ได้เทสอยู่ครับ
อ่าทางโรงเรียนเขาว่าอย่างเนี้ยนะอืมอ่าทีนี้ดูเรื่องของเนี่ยครับ
ถ้ามีเสาไฟแบบนี้มีสายไฟที่เป็นสายดินลงไปแบบนี้
โรงเรียนบอกว่ามีเบรกเกอร์ตัดไฟค่ะนะแล้วเด็กเด็กก็วิ่งเล่นแบบนี้เนี่ย
ช่วงนี้ฝนตกด้วย เราไปถามทางการไฟฟ้านะครับ
ท่านผู้ชมครับนายวุฒิพัฒน์อินเล็กผู้ช่วยหัวหน้าแผนกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบ้านโป่งที่ราชบุรี
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนว่า
มันเกิดจากอะไรที่เด็กถูกไฟดูดที่ไฟรั่วลงมาแล้วก็ดูดเสียชีวิตเนี่ยนะ
แต่คาดว่ามันน่าจะเกิดจากการเสื่อมของอุปกรณ์ที่ผ่านการใช้งานมานาน ค่ะ
โดยปกติต้องมีการตรวจเช็คสายดินเนี่ยกับอุปกรณ์ตัวที่ติดตั้งบนเสาไฟฟ้า
เพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่ว และที่สำคัญบริเวณเสาไฟฟ้านั้น
ต้องห้ามไม่ให้มีหลังคามาครอบคลุมเสาไฟฟ้าและสายดิน ค่ะ
เพราะไม่อย่างนั้นจะทำให้เกิดการเสียดสีแล้วมีกระแสไฟฟ้ารั่วได้

โดยปกติเนี่ยมันเสาไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ควรจะมีอะไรเข้าไปห่อหุ้มรองเพื่อ
เวลามีปัญหาเนี่ยเราจะเข้าไปแก้ไขมันจะขึ้นไปลำบาก
โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะไม่รั่วแต่แต่แต่เคสเนี้ย
อาจจะเป็นปัญหาที่ผมว่าเนี่ยอาจจะมีการเสียดสีทำให้ความเป็นฉนวนของสาย
หรือท่อ พี วี ซี ที่เราหุ้มหุ้มหุ้มสายกราวไว้เนี่ยมันชำรุดลงเนี่ยครับ
คือหนึ่งเนี่ยโรงเรียนบอกว่าอุปกรณ์เขาได้มาตรฐาน
ค่ะแต่ว่าเนี่ยค่ะมันมีหลังคาคลุมอยู่นะคะ เนี่ย ใช่
เหมือนที่ทางการไฟฟ้าเขาบอกอะมันไม่ควรมันไม่ใช่มีไม่ได้
แต่มันไม่ควร ก็เสาไฟฟ้าเราก็เห็นตามทางว่ามันโล่งหมดอะ
มันต้องอยู่ที่โล่งใช่ไหมมันอาจจะเป็นหลกเป็นหลักอะไรของเขาเนี่ย
ค่ะแต่แต่ฟังทางโรงเรียนเนี่ยผู้บริหารบอกว่า อุปกรณ์เขาได้มาตรฐาน
อืมเด็กทำไมถึงถูกไฟดูดไฟรั่วลงมาดูดจนเสียชีวิต
โดนอยู่คนเดียวเพื่อนไม่โดน แต่ผู้เสียหายเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีนะคะ
ที่เด็กโดนไฟดูดไม่ใช่น้องคนนี้คนแรกถูกไหม
แต่ฟังจากการชัดเลยค่ะบอกว่าปกติต้องตรวจเช็คบ่อยมากนะ
ใช่ เนี่ยแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย น่าจะเกิดจากความเสื่อมของอุปกรณ์
ที่ผ่านการใช้งานมานานเนี่ย ครับ เดี๋ยวรอดูต่อกันแล้วกัน อืมนะคะ
นะคะก็ตรวจสอบให้ดีทุกโรงเรียนนะคะช่วงนี้หน้าฝนด้วยก็ต้อง